นักข่าวก็ตามถามท่านท่านสภาล่มอีกแล้วนะท่านรู้เปล่า

แล้วถามนักข่าวล่มอีกแล้วเหรอ
ยังกำชับนักข่าวบอกว่าคอยบอกผมด้วยก็แล้วกัน

คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
เขาโพสต์เฟซบุ๊คบอกมีนักเล่นเกมนะนะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับ
คือลงชื่อแล้วไม่ต้องลงสนามแล้วทำเหมือนว่าเดี๋ยวปัจจุบันนี้
ยิงประตูตัวเองโอ้โหคุณผู้ชมฮะแต่คำถามนี้ท่านโกรธ
ขออภัยผมโค้ดโค้ดคำพูดนะบิ๊กป้อมตอบเฮ้ยจะหมายถึงกูมันพูดอย่างนี้ได้ยังไง
กูไม่รู้เรื่องอ่านี่บิ๊กป้อมพูดแบบนี้โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับคุณวิรพันธ์ มาตอบเหมือนกันเขาไม่ได้หมายถึงท่านประวิตรแต่หมายถึง ใครก็ได้ที่มีลักษณะแบบนี้
แต่เห็นล่าสุดคุณพีรพันธ์โพสต์ว่าไงนะ
ครับ ก็มาดิครับ
เขามีการขู่จะฟ้องร้องกัน
มีการขู่จะฟ้องร้องกันนะฮะก็มาดีครับคุณพิรพันธ์ว่าฮะ